ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีกันหน่อยนะครับเป็นสิ่งที่ตำรวจต้องไปคลี่คลายกันต่อ
ว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าฆาตกรรมอำพรางทิ้งศพไว้หรือไม่อย่างไร
ผู้ชายคนหนึ่งนะครับถูกพบเป็นศพนะฮะ
มีชาวบ้านเนี่ยออกไปหาปลานะครับเขาไปแถวนี้เขาโอ้โหแทบช็อกอะ
ไปเจอศพศพหนึ่งนะครับลักษณะเหมือนกับคิดสั้นผูกคอตาย
แต่มันจะใช่หรือเปล่าเนี่ยตำรวจต้องไปคลี่คดีต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ในพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นป่าอ้อยนะครับอยู่ริมห้วย
ใกล้กับฟาร์มแห่งหนึ่งในซอยแถวริมถนนสายสามสี่
ขาเข้าแกลงครับตำบลหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ท้องที่ของสพบ้านบึงนะครับ ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบนะฮะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่เข้ามาในป่า ลึกเข้ามาจากป่าอ้อยเข้ามาอีก
ห่างจากถนนเข้ามาสักสามกิโลเมตรครับเป็นป่ามันสลับป่าอ้อย
แล้วก็พื้นที่รกร้างย่าวัชพืชขึ้นเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะฮะ
จอดรถแล้วต้องเดินเท้าเข้าไปอีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับถึงไปเจอจุดที่พบศพ
ซึ่งเป็นริมห้วยมีต้นมะเดือขึ้นอยู่ริมห้วยนะฮะ
เป็นต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ศพที่เจอเป็นผู้ชายนะครับสวมกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลเสื้อยืดสีน้ำเงิน
แล้วสวมแจ็คเก็ตสีน้ำเงินด้วย ด้านในเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะคลุมทับอีกชั้นหนึ่ง
มีรองเท้าแตะแบบสวมสีน้ำเงินถอดวางอยู่ถัดจากศพไปเล็กน้อย
จะไปเจอถุงฮิ้วพลาสติกสีขาวหนึ่งใบ ข้างในมีพวกของใช้ส่วนตัว วางไว้กับพื้นนะฮะ
จากการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่เนี่ยคาดว่าศพของชายคนนี้
อาจจะเป็นนายสมเกียจพิมพ์สกุลอายุหกสิบปี ที่หายตัวไปสี่วันแล้วนะครับ
สภาพศพคือใบหน้าเนี่ยมันไม่เหลือเขาโครงเดิมแล้วอะครับ
ค่ะเพราะถูกทิ้งเอาไว้ก็หลายวัน ขึ้นอืดเน่าเปื่อยด้วยนะครับ
แต่ถ้าท่านไม่ใช่นะครับหรือว่ามีญาติญาติที่บอกว่าโอ้โหไม่ใช่ยังเจอเขาอยู่เนี่ย
ยังไงบอกสพบ้านบึงหน่อยนะฮะรีบไปหาตำรวจหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจคาดว่าอาจจะเป็นนายสมเกียจพิมพ์สกุลอายุหกสิบปี
จุดที่เจอศพอยู่ห่างจากบ้านของนายสมเกียจประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตร
ถ้าจะเดินเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสามสิบถึงสี่สิบนาทีที่จะถึง
ตำรวจเขาไล่ตรวจสอบต่อนะพอคาดว่าจะเป็นคนนี้นะฮะ
ว่าใช่หรือไม่ใช่อย่างไร นี่ฮะบ้านของเขาอยู่ตรงนี้
บ้านของนายสมเกียจนะครับถ้าเดินไปเรื่อยเนี่ยสามสิบถึงสี่สิบนาที สองจุดเจ็ด กิโลเมตร
จะไปถึงจุดที่เจอศพ เราได้คุยกับชาวบ้านที่เขามาพบศพนะครับ
ชื่อว่านางแดงอยู่ดีอายุห้าสิบสองปี วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วได้คุยกับเขานะครับ
นางแดงบอกว่ามากับเพื่อนนะครับออกมาวางเบ็ดหาปลาที่ลำห้วย
ตอนที่นั่งกันอยู่เนี่ย ได้กลิ่นเหม็นรุนแรง ก็พยายามมองหาตำแหน่งตามกลิ่นที่โชยมา
แล้วก็ไปดูจนกระทั่งไปเจอศพ ตอนที่ไปเจอเนี่ย ศพที่อยู่เนี่ยนอนหงายอยู่กับพื้นแถวแถวโคนต้นไม้
ตอนนั้นก็ตกใจมากนะเขาก็รีบเลยนะครับพากันเดินออกมาแล้วก็ออกจากพื้นที่ไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ มีนายนุสิตชุ่มเย็นอายุยี่สิบเก้าปี เดินทางมาที่เกิดเหตุนะครับ เขาบอกว่าเขาสงสัยว่าผู้ตายเนี่ยจะเป็นญาติของเขาเป็นลุง
ก็เลยโทรไปหาแม่ แล้วก็ทำให้ทราบว่าลุงของเขาเนี่ยหายตัวไปจากบ้านเนี่ย สี่วันละ ยังไม่ได้แจ้งความ
ลุงเนี่ยมีนิสัยชอบดื่มเหล้า แล้วหายตัวไปจากบ้านบ่อยๆ นะฮะ ลุงของเขาก็ตามที่ตำรวจคาดแล้วครับ ค่ะ
ก็คือนายสมเกียจพิมพ์สกุลเนี่ยเบื้องต้นตำรวจได้เก็บหลักฐานต่างๆบันทึกภาพหลักฐานต่างๆเอาไว้ก่อนนะครับ
ด้วยว่าตรงกับคนที่เขาแจ้งว่าญาติของเขาหายไปหรือไม่
จะใช่นายสมเกียจพิมพ์สกุลวัยหกสิบปีไหม ที่สำคัญตอนนี้ยัง
ไม่ตัดประเด็นเรื่องของการฆาตกรรมทิ้งศพอำพลางเอาไว้นะ
นะครับ นอกจากเรื่องของการฆ่าตัวตายด้วยการผูกคอตาย วันนี้
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุด
เกิดเหตุนะฮะ มีนายกิติศักดิ์ดิหลกพิชัยรัฐเป็นกู้ภัยหนองปลือ
ศูนย์สองแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านกับผู้เสียชีวิตด้วย เขาพา
ทีมข่าวของเราเข้าไปยังจุดที่พบศพนะครับเป็นป่ามันป่าไร่
สลับกันไปเนี่ยต้องเดินเข้าไปนะฮะ เดินเข้าไปเนี่ยฮะคือ
รถเนี่ยเข้าไปไม่ถึงเดินเข้าไปสักหนึ่งกิโลเมตรอะ ฝ่าต้น
อ้อยที่สูงเกือบสามเมตรไปตอนนี้ชุ่มไปด้วยน้ำด้วยหน้าฝนฝน
ก็เพิ่งตกก่อนที่ทีมข่าวของเราจะไปถึงด้วย ก็ลำบากอยู่
พอสมควรนะครับ นี่เห็นไหมฮะ พอเดินเข้าไปสักพักนึงเนี่ยไปถึงจุด
ที่เจอศพจุดนี้เนี่ยนะฮะคาดว่าผู้ตายเข้ามาผูกคออยู่ใต้
ต้นมะเดือใกล้ใกล้กันก็มีห้วยธรรมชาติเล็กอยู่ชาวบ้าน
เขามักจะมาหาปลากันค่ะนะครับแล้วก็มีต้นไผ่ขนาดใหญ่ด้วยส่วน
เชือกไนลอนสีเขียวที่พันอยู่ที่คอผู้ตายเนี่ยนะครับกู้
ภัยเก็บไปเป็นหลักฐานแล้วนะฮะ นายกิติศักดิ์ที่เป็นกู้ภัยที่พา
เรามานะครับบอกว่าเมื่อวานนี้หลังรับแจ้งเหตุก็รีบมาที่จุดเกิดเหตุ
สภาพศพที่เจอที่เห็นก็คือเน่าเปื่อยแล้วไม่สามารถระบุตัวตนได้แล้ว
รู้แต่ว่าเป็นผู้ชายแล้วมีเชือกไนลอนสีเขียวผูกมัดอยู่ที่ลำคอ
อีกส่วนนึงเนี่ยมันขาดอยู่ที่กิ่งต้นมะเดือ แล้วมันมีถุงสีขาวอยู่เนี่ย
ก้นถุงเนี่ยมีถุงยาเส้นตกอยู่คาดว่าจะเป็นของผู้ตาย
ตอนที่เจอศพไม่มีใครแสดงว่าเป็นญาตินะครับ แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นการผูกคอตาย
อันนี้เบื้องต้นนะ หลังจากนั้นมีเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันนะครับ
มาแจ้งว่าในติ๋ง ชื่อจริงคือนายสมเกียจพิมพ์สกุลหายตัวไปจากบ้าน
หายไปตั้งแต่ก่อนวันที่สิบสองสิงหาคม แล้วก็คิดว่าในติ๋งเนี่ย
จะต้องเป็นผู้ตายแน่ที่เจอศพเมื่อวานนี้เนื่องจากเขาชอบออกจากบ้านแล้วก็หายไปเป็นประจำ
มีนิสัยก็คือชอบดื่มเหล้า แล้วทุกวันเนี่ยในติ๋งก็จะเดินมาที่ไร่อ้อยไร่มันแบบเนี้ย
มาหาหน่อไม้เอาไปขายมั่งเงินที่ได้มาก็เอาไปซื้อเหล้ามาดื่ม
คาดว่านายสมเกียจหรือว่าในติ๋งจะเดินเข้ามาที่ไร่แห่งนี้
เดินมาทางไร่มันนะครับแล้วก็ลัดเลาะเรื่อยผ่านป่าอ้อยผ่านไร่มัน
ผ่านป่าที่รกร้างต่างระยะทางก็สองกิโลเมตรกว่าเกือบสามกิโลเมตร
แล้วก็คงมาผูกคอตายตรงนี้ ส่วนสาเหตุ ก็อาจจะเป็นการเครียดเรื่องปัญหาชีวิต
เนื่องจากเขาแยกทางกับภรรยา เพราะว่าภรรยานี่ก็รับไม่ได้
ที่ทางนายสมเกียจเขาก็ติดเหล้าอย่างหนัก ส่วนประเด็นที่หลายคนคิดว่า
อาจจะเป็นการฆาตกรรมอำพลางหรือเปล่าทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยหนองปลือศูนย์
นายกิติศักดิ์ที่พาเรามาดูพื้นที่เนี่ย บอกว่าไม่น่าจะใช่นะครับ
เนื่องจากตัวของนายสมเกียจเองเขาไม่มีปัญหาอะไรกับใคร
เขาก็อยู่ของเขาคนเดียวแบบเนี้ยอยู่แบบสันโดดนะฮะ
ไปหาของป่าหาหน่อไม้หาอะไรได้เอาไปขายก็ซื้อเหล้าดื่มเขาก็อยู่อย่างเนี้ย
เรื่องอาถรรพ์ผีสางอะไร ไม่มีใครพบเห็นสิ่งผิดปกติ
หรือว่าไปเคยเจออะไรเลยนะครับก่อนที่จะมาเจอศพ
เขาเป็นคนแบบ เป็นคนติดเหล้าหนักมากอะ คือขาดไม่ได้เลย
เขาก็จะหารับจ้างเพื่อแลกเหล้า หาหน่อไม้ขายบ้างหาเผาถ่านขายตามหมู่บ้านบ้าง
เขาก็อาจจะมีทะเลาะกับน้องสาวเขาบ้างอะไรอย่างเงี้เพราะเขาเป็นคนติดเหล้า
แล้วเขาเขาอยู่บ้านไหมหรือว่าเขาเล่ร่อนไปไปนู่นไปนี่
ก็กลางวันเขาจะออกมาตามป่าอย่างนี้ครับกลางคืนเขาก็จะกลับไปนอนหน้าบ้านที่ว่าบ้านน้องสาว
ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะเป็นการฆ่าศพฆ่าอำพรางอะไรอย่างนี้อาจ
ไม่หรอกครับไม่หรอกครับเพราะว่าคนคนนี้เขาไม่ไม่มีอะไรกับใคร
เขาก็จะอยู่แบบโดดเดี่ยวส่วนตัวของเขาไปเรื่อย
ญาติญาติตอนนี้ก็มาที่กรุงเทพแล้วนะครับเพื่อรอการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลว่าใช่ญาติของตัวเองหรือไม่
ถ้าเกิดใช่ชัดเจนออกมาก็จะได้รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อ
ส่วนสาเหตุก็ต้องรอเนี่ยนะฮะพร้อมกับการชนะสูตรว่าเป็นใครออกมาพร้อมกันนี่แหละ